ครับถึงหมูจะแพงแต่ก็อยากจะบอกว่า
หมูไก่เหนียวที่นี่ยังขายดีอยู่ถามว่าอยู่ที่ไหน
จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ลาบหมูทอดไก่ทอด
คุณไปที่ร้านนี้ ไปแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อย่าเพิ่งรีบไปอ่านข่าวให้จบก่อน
ที่นี่ครับเขาขายอยู่ที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชร
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงนี่แหละ
เขาบอกว่าขายดีมากร้านข้าวเหนียวที่นี่นะฮะ
ขวัญใจวัยรุ่นเลย ช่วงดึกวัยรุ่นรอบดึก
แล้วก็เหล่าบรรดาพนักงานที่เขาเลิกดึกหน่อย
เขาก็จะมาที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ป้าอ้วนฮะเจ้าของร้านนะฮะ
แกบอกว่าต้องนึ่งข้าวเหนียวประมาณสักห้าถัง
ถามคุณไปนับเอาเองแล้วกันว่ามันกี่โลอะไรยังไง
แล้วใช้เนื้อหมูเนื้อไก่และปลาวันละร้อยกิโลกรัม

ข้าวเหนียวพร้อมไก่พร้อมปลาก็พร้อมทุกอย่างพร้อมหมด
ห่อเลย นี่ครับแล้วถามว่าขายห่อหนึ่งแพงไหม ห่อหนึ่งนะห่อละยี่สิบบาทก็จะได้กับข้าวสองอย่าง ขายเลย เท่าไหร่คะ
ข้าวเหนียวกับกับข้าวสองอย่างเลือกได้นะ พิเศษเพิ่มข้าวเหนียวกับข้าวสามอย่างเอาไปเลยห่อละ อุ้ยดีนะ
สามสิบ ก็ยังถูกอะค่ะคุณ
นี่หมูฝอยใช่ไหมไม่ แน่ใจนะอันนี้น่าจะ เป็นอะไร ไก่ทอด ใช่ไหม เออ แล้วนี่น่าจะ เป็นอย่างนั้นหมู ก้อนไหมไก่ไก่ ไก่ ทอดหมูยอ อันนี้
เวลาเขาทำลาบมามันจะแบบเป็นลาบแห้ง
แห้งคือถ้าเกิดจะต้องทานกับข้าวเหนียวมันต้องเป็นลาบแห้ง
ถูกต้องมันจะแห้งหน่อยแต่จะถามว่าเนื้อมันแห้งไหมผมเคยกินอยู่
มันจะเนื้อฉ่ำอยู่ข้างในมันจะไม่แห้ง เออแต่แค่มัน ไม่มีน้ำเท่านั้นเอง ใช่แต่มันจะไม่มีน้ำ อ่า
แต่เขาทำออกมาดีแบบเป็นเนื้อที่แบบฉ่ำเลยนะครับ

คุณผู้ชมไก่ผัดซอสเขาก็ดีหมูฝอยหวานหมูแดดเดียวหมูเค็ม
อันนี้ผมชอบมากหมูเค็มกินกับข้าวเหนียวร้อนโอ้โหสุดยอดเลยครับ
หมูยอก็ได้ใครชอบทานแหนมทอดก็มีชูชีปลาดุก
เฮ้ยชูชีปลาดุกกินกับข้าวเหนียวได้เหรอ?
อาจจะเป็นเมนูใหม่ลองไหม?
เออลองดูก็น่าจะดีเหมือนกันเขาบอกว่ามีแคบหมูผัดพริกแกงด้วย
เหมือนหมูแคปหมูผัดพริกขิงเนี่ย

เอ้าคุณผู้ชมแต่ละอย่างน่ากินน่าทานแต่บอกไว้แบบนี้
สิ่งที่แกขายกับราคาที่เราบอกไปเหมือนเดิม
ถึงแม้ว่าวัตถุดิบต่างมันจะราคาสูงขึ้นแพงขึ้นก็ตาม
เอาใจช่วยจริงป้าอ้วนนะสู้นะ
แล้วใครอยู่กำแพงเพชรมีโอกาสลองไปอุดหนุนกันดูนะครับ
น่ากินทุกเมนูเลยจริงนะคะ